คุณผู้ชมฮะติดตามรายงานสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในบ้านเรากันหน่อยนะฮะ
ตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเรารับฟังคำรายงานจากสบ
ค ก็พบว่ามีผู้ติดเชื้อโควิดในบ้านเราเนี่ย
เป็นตัวเลขสองหลักแทบทุกวันเลยแล้วก็ที่สำคัญนะฮะ
ผู้หญิงไทยที่ไปทำงานที่ท่าขี้เหล็กหรือว่าไปเที่ยวท่าขี้เหล็ก
แล้วก็เดินทางกลับเข้ามาในบ้านเราแบบผิดกฎหมาย
ลักลอบเข้ามาตามเส้นทางธรรมชาตินะฮะ
ไม่มีการกักตัว สิบสี่ วันก็ปรากฏว่ายิ่งตรวจก็ยิ่งเจอ
ว่ามีผู้ที่ติดโควิดต่อเนื่องแล้วนะ ใช่ค่ะ
เราต้องสรุปกันหน่อยเพราะวันนี้สบครายงานยอดผู้ติดเชื้อโควิดในบ้านเราเนี่ย
สิบสาม ราย โดย หก รายเป็นกลุ่มหญิงไทยที่ลักลอบเข้าประเทศผ่านช่องทางธรรมชาติ
กลับมาจากเมียนมาเนี่ยนะครับในกลุ่มของหญิงไทยเนี่ย
เพื่อให้เกิดความชัดเจนว่าสรุปแล้วตอนนี้ มีกี่คนและอยู่ที่ไหนบ้าง
เขาก็แยกแยะออกมาให้ชัดเจนและไทยรัฐของเราก็ทำให้คุณผู้ชมเห็นชัดเจน
ดูกราฟิกหน่อยเนี่ยนะครับ สรุปตอนนี้มี สิบ คนนะ ค่ะ
ที่เป็นคนที่ทำงานอยู่สถานบันเทิงที่ท่าขี้เหล็กนะฮะ
แล้วก็เดินทางกลับเข้ามาในบ้านเราในระยะเวลาใกล้เคียงกัน
ผ่านช่องทางธรรมชาติไม่ได้ถูกกักตัวมีทั้งสิ้นสิบคน
อย่างที่เห็นนี่นี่ที่เชียงใหม่ก่อนนะครับที่เชียงใหม่เนี่ย
ก็จะมีสามคน คือเป็นหญิงอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะ
อันนี้ที่ไปเที่ยวโฮสบาร์เนี่ยนะฮะหญิงอายุ ยี่สิบสาม ปี
และหญิงอายุ ยี่สิบห้า ปี ส่วนที่เชียงรายมี สาม คนเหมือนกัน
หญิงอายุ ยี่สิบหก ปีอายุ ยี่สิบสาม ปีและอายุ ยี่สิบห้า ปี
นอกจากนี้ยังมีที่พยาวนะครับหนึ่งรายเป็นหญิงอายุ ยี่สิบแปด ปี
ที่พิจิตรหนึ่งรายเป็นหญิงอายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับที่กรุงเทพหนึ่งราย
หญิงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีและที่จังหวัดราชบุรีอีกหนึ่งราย
เป็นหญิงอายุ สามสิบหก ปีนี่ครับสิบคนนี้ติดโควิดรับการรักษาอยู่
ส่วนผู้สัมผัสใกล้ชิดหรือว่าไม่ใกล้ชิดหรือว่าผู้เฝ้าระวังเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็ทำงานเต็มที่ในการตรวจต่อนะฮะในการตรวจว่าเอ๊ะ
มีโอกาสติดหรือไม่นะครับทีนี้ครับเราเจาะไปที่ผู้หญิงคนหนึ่ง
เป็นหนึ่งในหกคนซึ่งเป็นชาวพยาวนะครับ
เป็นชาวพยาวแต่ว่าไปทำงานอยู่ที่โรงแรมวันจีวันที่ท่าขี้เหล็ก
แล้วก็เดินทางกลับประเทศไทยผ่านช่องทางธรรมชาติเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด
พฤศจิกายนแล้วก็มาอยู่ที่แม่สายที่จังหวัดเชียงราย
แล้วปรากฏว่าวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนเนี่ย แฟนของเธอเนี่ย
ขับรถมาจากพยาวแล้วก็มารับเธอยังเที่ยวอยู่ในพื้นที่เชียงราย
แล้วก็จอดรถต่อรถสองแถวเข้างานเวลาสองทุ่มนะครับ
นั่งกินอาหารและดื่มเบียร์บริเวณลานเบียร์นะฮะซึ่งแม้ว่าเธอจะบอกว่าตอนไม่ดื่มเนี่ย

ว่าโต๊ะเธอจะไม่ได้นั่งอยู่ใกล้กับเวทีคอนเสิร์ต
แต่ตอนนี้เคสนี้ก็สร้างความกลาหลพอสมควรให้กับผู้ร่วมงานแล้วก็คนจัดงาน
เขาบอกว่าตอนนี้ศิลปินที่ไปแสดงคอนเสิร์ตวันนั้นเนี่ย ต้องกักตัวเหมือนกัน ดูอาการก่อนเหมือนกันเช่นเดียว

นะฮะนายแพทย์ทศเทพบุญทองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงรายออกมายืนยันว่า
ท่านถือว่าเป็นบุคคลที่มีความเสี่ยงต่ำเหมือนกัน นะฮะ
แต่แนะนำให้ท่านอย่าประมาท
ต้องสังเกตอาการตนเองสิบสี่วัน
หน้ากากอนามัยล้างมือเว้นระยะห่าง

ส่วนกลุ่มเสี่ยงสูงจากผู้หญิงคนนี้นะ
ก็คือคนใกล้ชิดในรัศมี๕เมตร
ตอนนี้ได้ติดต่อให้เข้าสู่กระบวนการทางสาธารณสุขแล้ว

ยังไม่มีนโยบายในการล็อกดาวน์จังหวัด
หรือปิดจังหวัดนะฮะ ค่ะ
นี่คือผลกระทบที่เกิดขึ้นที่เชียงรายนะครับ
ทีนี้เราก็ไปดูตามด่านตรวจต่าง
หรือว่าเส้นทางที่จะข้ามจากเมียนมา
เข้าสู่ประเทศไทยกลายเป็นที่ต้องระวังมากนะครับ
บรรยากาศบริเวณสะพานพรมแดนแห่งที่สองจังหวัดเชียงรายนะฮะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจทหารแล้วก็ชุดสายตรวจ
ตรึงกำลังคุมเข้มตลอดแนวชายแดน
กัดกั้นกลุ่มคนที่อาจจะลักลอบเข้าเมือง

ให้ช่วยเสริมกำลังทหารร่วมป้องกันช่องทางธรรมชาติ

และขอความร่วมมือประชาชนผู้นำชุมชน

หากพบบุคคลต้องสงสัยจะหลบหนีเข้าเมือง

แล้วก็ตอนนี้เขาบอกว่ามีการตรวจร่างกาย
แล้วก็มีรถโมบายพระราชทานจอดตรวจ

แล้วก็หลายพื้นที่อย่างจังหวัดที่ผมบอกไป
พยาวเอ่ยพิจิตรเอ่ยเชียงใหม่เชียงรายเอ่ย
เขาก็มีการเฝ้าระวังอย่างเต็มที่
ตอนนี้ก็ต้องกลับมากินร้อนช้อนใครช้อนมัน
แล้วก็กาดอย่าตกป้องกันตัวเองอย่างเต็มที่ด้วยอีกครั้งหนึ่ง

บอกว่ามีคนที่ไปขึ้นเครื่องไฟล์ทเดียวกับผู้ติดเชื้อโควิดเนี่ย

ใช่นะนี่คือภาพรวมของสถานการณ์โควิดในบ้านเรานะครับ